มูกรอบชาชู
วันนี้เราจะพาทุกคนไปทานหมูกรอบกันแถวถนนประดิษฐ์มนูธรรมเขตรามอินทรากันค่ะ
แต่เขาว่ากันว่าหมูกรอบของที่นี่ไม่ใช่หมูกรอบธรรมดา
แต่ที่บอกว่าไม่ธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นหมูกรอบแบบไหนกันนะ
หมูกรอบของเราไม่ธรรมดาหรอกครับเพราะหมูกรอบของเราคือหมูกรอบชาชูครับ
บ
สวัสดีครับบิ๊กครับเจ้าของร้านอ้วนหน้าหมูกรอบชาชูครับ
มีพี่น้อง สาม คนครับบิ๊กบอสบุ๊คครับเป็นแฝดสามคนครับ
ทำอาหารด้วยกันมาหมดเลยครับไปทำงานอยู่ต่างประเทศครับเป็นเชฟ
แล้วกลับไทยมาหาร้านอาหารเปิดครับแล้วก็ได้สูตรหมูกรอบชาชูมา

เราทำหมูกรอบให้กรอบนอกนุ่มในโดยมีกระบวนการเหมือนทำหมูชาชูในราเมงญี่ปุ่นครับ
ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนครับกว่าจะลงตัวครับ
คำว่าอ้วนนะเนี่ยเราสร้างให้ลูกค้าจำครับ
คือเราเตือนแล้วว่าของที่นี่มันอ้วนก็เลยตั้งชื่อว่าอ้วนนะครับ
ต้องบอกเลยว่าร้านอ้วนน้ำหมูกรอบนั้นเขาปังและโด่งดังมาจากการทำขายแบบร้านออนไลน์มาก่อนค่ะ
แต่ที่มาเปิดหน้าร้านขายแบบนี้ก็เพราะทนเสียงเรียกร้องจากลูกค้าไม่ไหว
เลยจัดการเปิดหน้าร้านกันไปเลย
ขายออนไลน์มาประมาณเกือบปีครับ ไปออกอีเวนท์ที่ต่างๆ ลูกค้าก็มารอซื้อเยอะมากครับ
ทำไม่ทันก็เลยเปิดหน้าร้านครับ
เราเปิดหน้าร้านมาได้เกือบสองปีครับผม
ลูกค้าเยอะทุกวันแล้วก็ลูกค้าอยากเอาไปขายกันเป็นแฟรนไชส์ครับ

ผมเตรียมเมนูไว้มากมายเลย เชิญไปดูในร้านกันได้เลยครับ
ตอนนี้ก็อยู่หน้าโต๊ะอาหารแล้วนะครับ มีเมนูมากมายเลย
เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำครับผมหมูกรอบชาชูครับ
มีขนาด สองร้อย สามร้อย หกร้อย ครับผม
ใช้หมูกล้วยตะครับเป็นหมูดำนะครับ
จะคัดพิเศษเลยมันจะน้อยกว่าปกติ
มีกระบวนการทำถึง สาม วันครับ
ด้านในจะนุ่มหนังจะกรอบครับ
แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ซีอิ๊วหวานครับ

ก็จะมีหมูกรอบชาชู เป็ดชาชู หมูแดง แล้วก็หมูชาชูครับ
อันนี้จะคุ้มทานได้หลายคนครับ
ข้าวหมูชาชูครับเป็นหมูย่างชาชูครับ
หมูชาชูเราก็ตุ๋นนานกว่าประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงครับ
แล้วก็เอามาย่างไฟกับซอสเทริยากิได้กลิ่นไอความเป็นญี่ปุ่นครับ

หมูกรอบชาชู หมูชาชู เป็ดชาชู หมูแดงครับ
เส้นของเราเนี่ยจะลวกประมาณ สามถึงห้า นาทีครับ

แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นบะหมี่หมูกรอบชาชูราคา เก้าสิบ บาทครับ
ตัวบะหมี่เราจะใช้เส้นฝอยทองครับ
เส้นจะเหนียวนุ่มกว่าบะหมี่ปกติครับ
เสิร์ฟมาพร้อมหมูกรอบครับ
แล้วก็ไข่ต้มกากหมูโรยหน้าครับ

สำหรับหมูกรอบชาชูเป็ดชาชูหมูแดง

ลูกค้าอร่อยเหมือนมาทานที่ร้านแน่นอนครับ
ร้านเราตอนนี้มีอยู่สองสาขานะครับ
จะมีอยู่ที่รามอินทราสามสิบสี่แล้วก็ซอยอารีครับผม

ตั้งแต่เวลา สิบโมงถึงสองทุ่มครึ่งครับ
ฝากร้านอ้วนนะหมูกรอบชาชูด้วยนะครับ
ร้านเราเป็นหมูกรอบชาชูเจ้าแรกของประเทศไทยนะฮะ